สวัสดีครับ มาติดตามความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะครับ
ทีมฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

พบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับหลังจากที่
นัดแรกเราเจอกับเวียดนาม
เสมอสองต่อสองแบ่งแต้มกันไปนะครับเท่ากับว่านัดนี้เนี่ย
เงื่อนไขที่เราจะเข้ารอบต่อไปจะต้องเอาชนะมาเลเซียให้ได้
เพราะว่าถ้าแพ้เนี่ยโอกาสที่จะตกรอบสูงมากนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญอีกนัดหนึ่ง
แล้วสถิติที่โค้ชโย่งเจอกับทางมาเลเซียเนี่ยถือว่าดีด้วยนะครับเดี๋ยวมาติดตามกัน
นะครับก็ความพร้อมนะครับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะ

ก่อนที่จะพบกับมาเลเซียศึกชิงแชมป์เอเชีย
รอบสุดท้ายกลุ่ม ซี นัดที่สองวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทย
โดยการเจอกันสามนัดหลังสุดก็ผลัดกันแพ้ชนะทีมละหนึ่งครั้ง
แล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้ง
ทางโค้ชโย่งเองก็เปิดเผยนะครับว่าสภาพร่างกายของนักเตะทุกคนตอนนี้สมบูรณ์

แล้วก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกทีมที่ผ่านเข้ามาในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ
จากเกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรือซาอุดีอาราเบีย
ส่วนเกมที่จะพบกับมาเลเซียในวันนี้
ตนและลูกทีมจะนำเอาข้อผิดพลาดจากเกมแรกมาปรับแก้นะครับ
แล้วก็เอาข้อดีมาปรับใช้เพื่อคว้าสามแต้ม
และต่อโอกาสเพื่อผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปครับ
เราก็สมบูรณ์ทุกคนนะครับไม่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ครับก็ก็ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่
ซ้อมอีกเกมครับ ผมว่าจริงๆ เหมือนที่บอกเกมที่เข้ามาในรอบทุกทีมที่เข้ามาในรอบ สิบหก สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยผมว่า มันจะไม่มีความแตกต่างกันมากนะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่
ปุ่นซาอุหรือว่าเกาหลีผมว่า ยังไงก็ศึกษาคู่ต่อสู้มาแล้วแล้วก็เราเตรียมตัวที่เล่นในวันพรุ่งนี้ครับผมเราก็ เอาข้อผิด
กลางกัปตันทีมชาติมาเลเซียก็ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับ
ว่าจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกลับมาจากความพ่ายแพ้
ในเกมแรกต่อเกาหลีใต้ให้ได้
โดยมีเป้าหมายคือการคว้าชัยชนะ
เพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับทีมอีกครั้ง
โดยนัดแรกเจ้าตัวนั้นก็ทำประตูได้ด้วยนะครับ
เป็นจังหวะนี้ประตูที่ไล่มาหนึ่งต่อสองนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายนั้นมาเลเซียก็แพ้เกาหลีใต้ไปหนึ่งประตูต่อสี่นั่นเองครับ
ไปดูสถิติของโค้ชโย่งกันหน่อยนะครับ
ในการคุมทีมดวนกับเสือเหลืองมาเลเซีย
ถือว่าเป็นมือปราบเสือเหลืองเลยนะครับ
เพราะว่าการเจอกันห้านัดที่เจอกันเนี่ย
โค้ชโย่งเอาชนะได้สี่แล้วก็เสมอหนึ่งยิงได้สิบลูกนะครับ
แล้วก็เสียหนึ่งประตูนัดแรกที่เจอกันเนี่ยนะครับ
ไทยชนะสองต่อหนึ่งนะครับชุดนั้นเป็นชุดยูยี่สิบเอ็ดปี
นัดที่สามชนะไปสามต่อศูนย์
แล้วก็นัดที่สี่ชนะหนึ่งต่อศูนย์
ก็ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับที่มองโกเลีย
คาดการณ์ก็ สี่สามสาม เหมือนเดิมผู้รักษาประตูก็เป็นทางนพพลละครพลนะครับ
กองหลังสี่คนแบ็คขวาก็นิโคลัสมิเคลสันนะครับผู้เซ็นเตอร์
จนทานเข็มดีแล้วก็กิจสดากาแมนนะครับแบ็คซ้ายยานิกนัสบอมนะครับ
มิดฟิลตัวรับเป็นชัยพิพัฒน์สุพรรณเพศัตริย์
มิดฟิลตัวลุกครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกับชนรงพรมศรีแก้ว
ส่วนสามประสานแดนหน้านะครับก็เป็นทางเบนจามินเดวิสสุมนัทเหมือนตา
แล้วก็เอกณิตปัญญาครับครับไปดูทีมชาติไทยชุดใหญ่กันบ้างนะครับ
เป็นครั้งแรกเมื่อวานนะครับที่ประเทศอุสเบกิสถาน
หลังจากเดินทางทรหดมากๆนะครับหนึ่งวันเต็มๆเพื่อเตรียมแข่งขันศึก
ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนะครับ สาม เกม
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าทุกคนทุ่มเทเต็มที่นะครับตามแผนที่วางไว้
ก่อนเกมแรกที่จะพบกับเมาดีฟซึ่งตนคาดว่าเมาดีฟเนี่ย
จะเล่นเกมรับแล้วก็รอโต้กลับดังนั้นในวันที่เหลือนะครับ
ก็จะทำให้พยายามให้ลูกทีมเนี่ยซ้อมเกมลุกอย่างเต็มที่นะครับ
และพยายามหาวิธีเจาะเกมรับเวลาถูกลงไปรับต่ำนะครับ
พร้อมเน้นย้ำว่าจะไม่ประมาทเมาดีฟแล้วก็ศรีลังกานะครับ
ในสองเกมแรกที่จะต้องเจอกันนะครับแม้ว่าอันดับโลกทั้งสองทีมเนี่ย
จะต่ำกว่าทีมชาติไทยนะครับไปย้ำโปรแกรมกันหน่อยนะครับ
รอบคัดเลือกไทยรัฐทีวีของเราก็ถ่ายทอดสดทั้งสามนัดนะครับ
วันที่ แปด มิถุนายน สิบเก้านาฬิกาพบกับเมาดีฟนะครับ
ก็เข้าสัญญาณก่อน สิบห้านาที สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนพบกับศรีลังกานะครับแข่งขันเวลาเดียวกันเลย
แล้วก็วันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับแข่งขันสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
พบกับอุสเบกิฐานก็จะเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ